พวกเราโหลดแล้วคุณราคาโหลดหรือยัง
โหลดแล้วเฮงฟันธง รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้
ทะลุดาว สวัสดีค่ะ
เป็นอีกหนึ่งค่ำคืนที่เราได้พบกันคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้ขอบอกเลยโดยเฉพาะหนุ่มๆ
วันนี้หนุ่มห้ามพลาดค่ะ
เพราะว่าเรามีนางเอกเจ้าของฉายา

เรียกได้ว่าทำให้ผู้ชายในเมืองไทยเนี่ย

นางสวยนางแซ่บครบสูตร

แล้วรู้ได้ไงรู้รู้ได้ไงว่าแซ่บครบสูตรเนี่ย เพราะว่าปกติ

ไอ้เรื่องโสดไม่โสดนางไม่ค่อยโสดหรอก
แต่นางโดนปาดหน้าตลอด

ว่าอย่างนี้อันนี้เป็นเรื่องลึกของเขาคุณรู้

แล้วหนุ่มๆขายขนมจีบกันเพียบ
มันมีสองอย่างแอปว่าโสด

อ้าวถามเจ้าตัวเลยค่ะ น้องแพทณปภา

สวัสดีค่ะ ราชินีเด็กแว้นของฉัน นี่นี่มาถึงจบเลย
ใครเป็นคนตั้งฉายาราชินีเด็กแว้นให้ลูก
มันจริงๆแล้วคือแพทอะทุกคนจะเข้าใจเป็นสายแว้น
เหมือนแบบว่าเป็นก่อนหน้านี้มันไม่ใช่เชิงว่าเป็น เป็นราชินีค่ะ สกอย เหรอ
ก็เหมือนแบบพอมันจบจากคนเก่าไปเนี่ย
คนก็เลยเข้าใจว่าอ๋อพี่แพทเป็นสายนี้อะไรอย่างเงี้ยเออ
มันก็จะมีหลังจากที่จบจบไปแล้วเนี่ยมันก็จะมี จะมี คนแบบพยายามส่งโปรไฟล์ตัวเองมาพร้อมกับมอเตอร์ไซค์ นางฟ้าเด็กแว้ น
ช่างแต่งหน้าช่างทำผมหลานสาว

แล้วส่งมาพร้อมกับมอเตอร์ไซคันใหญ่

หน้าอย่างผมจะเป็นแฟนพี่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย

แต่จริงเราจะบอกว่าคือเราไม่ได้คบคนง่ายขนาดนั้น
สิ่งที่มันผ่านมามันใช้เวลาทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ยอืม
จำเป็นไหมผู้ชายที่จะต้องเข้ามาจีบเธอเนี่ย ค่ะ

คือต้องต้องบอกอย่างนี้ว่าแพทย์เป็นคนชอบรถ

ซึ่งจริงๆผู้หญิงน้อยคนที่จะ ชอบ แล้วก็ จะขี่ถูกไหมคะที่จะ ชอบอืม

ด้วยความที่เราสนุกสนานช่วงวันสงกรานต์ที่ผ่านมา
แพทก็ไม่ได้มีแพทก็ไลฟ์ใน Facebook ธรรมดา
ปรากฏเพลงที่เป็น background เนี่ยเป็นเพลงตื๊ดแบบ

ใช่แพทย์ราชินีสายแว้นของพวกเรา
อะไรอย่างนี้ก็เลยได้ฉายานี้
คือตัวแพทย์เนี่ยคนในวงการที่แพทย์รู้จักอะค่ะ

แล้วมันเกี่ยวอะไรกับได้เด็กแว้นเป็นแฟน มันไม่

เราตัดปัญหานั้นไปเราจะไม่พูดถึง
แต่เราหมายถึงว่าถ้าสมมติว่าคนที่เขาชอบในแนวเดียวกันกับเรา

ตุ๊กตาบาร์บี้เราอาจจะไม่รู้จักเราอาจจะ

แล้วอย่างโตโน่นี่ก็เห็นขับมอเตอร์ไซค์

ขับคาเฟ่ เขารู้ไง แล้วเขาใช่แฟนไหม

เขาใช่แฟนป่ะหรือเป็นผู้ชายที่อยู่ในใจป่ะ
เขาเป็นผู้ชายที่อยู่ในใจเราเสมอ

แต่คนนี้น่าจะเข้าวินที่สุด
ในฐานะที่บรรดาแฟนคลับเชียร์มโน
ต้องบอกเลยเอารูปมา
นี่
ทำไมเขาต้องจับไปคู่กับโตโน่
นี่ เอาเอาเอาคือเอางี้คืออันเนี้ยภาพเนี้ยมันยังมันยังเก่าไป

เพิ่งเอ้ย เพิ่งได้เจอกัน

มันคงเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าคำว่าเคมีเข้ากันมันมีอยู่จริง

แล้วก็ กลายเป็นคำว่าเคมีที่เข้ากัน อืมอื

อยากเห็นเราทำงานด้วยกันอีก

จนบางบางคนก็อยากจะให้เรา ก็เลยจัดให้

จะเป็นไหมจะเป็นไหม คือเราสองคนอย่างอย่าง

ก็เรายังยืนยันเหมือนเดิมคือ
เวลาที่เราเรารู้สึกดีกับใครสักคนเนี่ย

ความรู้สึกดีๆพวกนี้ ไม่รู้มันยัง จะอยู่หรือเปล่ามันจะหายไป

ถ้าเรายังอยู่ได้ประมาณนี้มันก็โอเค

แต่นะตอนนี้เราอยู่แบบนี้เราเรา happy

ไม่ทำให้ ให้ให้ความรู้สึกดีๆ

พี่มดดำคือพี่มดดำมารู้ทุกเรื่องของแพทย์อยู่แล้ว

ก็ถ้า รู้ เยอะขนาดนี้ ดักขนาด นี้

ก็นั่งเล่า ข่าวไป เลยสิ เอาอย่าง นี้ เอาก็ พูดไปเลยว่าเจอยังไงคนนั้นใช่ไหมอะไรยังไง

ในช่วงหน้าคนนี้จะไม่ได้พูด

เพราะว่าเราจะทำให้ทุกคนได้รู้ว่านางเอกยอดกระตันยูคนนี้
ที่ดูแลทั้งคุณแม่ดูแลทั้งพี่สาว
เป็นเสาหลักของบ้านทำงานแบบนี้
เรื่องความรักทำไมไม่สมหวังสักที

เราจะทอล์กให้ทะลุทะลวงถึงดวงดาวกันเลย

มันคือความสัมพันธ์เรื่องของความรัก
ดวงชะตานี้เป็นดวงชะตาเนื้อหอม

ก็ จะหลง ไหล ก็จะหลงไหลคลั่งไคล้และจดจำ เป็น อันหาย ทุกคน ที่กลับมาดังสุดๆในช่วงนี้ก็มาพร้อมกับข่าวเช้าเหมือน กัน นี่คือดวงต้องเฉาก่อนถึงจะดังหรือยังไง ฮะ ใช่ ค่ะ ใช่ หรือเปล่า อยู่ดีๆเราก็ไม่คิดอะไรเราทำงานตามหน้าที่ของเราจนมาเจอพี่โน่เราไม่ได้คิดอะไรเลยถึงขั้นว่าจะต้องเป็นแฟนเราชื่นชอบเขาเราอยาก
แซวเขากลับกลายเป็นเคมีที่ตรงกันจนทำให้